คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะคะ
เป็นเรื่องที่สะเทือนใจค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนิน่า
เด็กหญิงวัยสิบห้าปีที่เรียนอยู่ชั้นมสามที่สงขลานะคะ
ที่ถูกคนร้ายก็คือบังหมัดเนี่ยค่ะข่มขืนและฆ่าชิงทรัพย
แล้วก็พยายามจัดฉากให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ
วันนี้ทางครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจศพให้กับน้องนิน่านะคะ
เพื่อนก็มาร่วมร้องเพลงไว้อาลัยให้กับน้อง
และตอนนี้ค่ะประเด็นสำคัญที่เพื่อนและคนใกล้ชิดบอกว่า
อยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงก็คือเรื่องของข่มขืนเท่ากับประหารชีวิตนะคะ
นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืน
อยากจะให้การลงโทษสูงสุดประหารชีวิตไปเลยนะคะ
เพื่อนของน้องนิน่าค่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
ตะโกนสาบแช่งชูป้ายข้อความข่มขืนเท่ากับประหาร

นายประถมหรือบังหมัดกงหราอายุสี่สิบเก้าปีผู้ต้องหา
นี่คือภาพบรรยากาศกลางงานศพเลยนะคะ
กลางงานศพของน้องนิน่าที่วัดป่ายาง
ซึ่งมีพิธีชาปนกิจในวันนี้
นี่ค่ะ คือบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ภายในงานศพครอบครัวได้นำชุดนักเรียน

และสิ่งของประดับที่น้องนิน่าใช้เป็นประจำค่ะ

ฉันจะอยู่เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป

นานเท่าไร ให้ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ต่อไป

น้องมีนคือเสียใจมากนะคะ
สีหน้าแววตาเศร้าหมองน้ำตาไหลตลอดค่ะ

แล้วก็ร้องเพลงต่อหน้าโรงศพของแฟนสาว
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
ต้องเจ็บต้องทนอยู่อย่างนี้ คิดถึงเธอเหลือเกินรู้ไหม
ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กัน
ทำไมฉัน
ไม่ตายก่อนเธอ

จากไปก่อนจาก

พูดถึงคนรักที่จากไปอย่างกระทันหันนะคะ
คุณผู้ชมคะมีช่วงเวลาที่
จะต้องมีการเปิดฝาโลงให้ทางครอบครัว
ได้เห็นหน้าของผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ของน้องนิน่าเนี่ยนะคะ
ร้องไห้ปานจะขาดใจ
ญาติญาติต้องพยุงลงจากเมนไปเลยค่ะ
ได้เลยแมวลงมา ได้เลยได้เลยได้เลยได้เลยได้เลยมา มามามามา อีกไหม ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว มามา

เห็นศพลูกสาวคือร้องไห้ตลอดเวลา
คือพ่อบอกแทบไม่กล้าไปดูศพของลูกที่นอนแน่นิ่ง

ส่วนญาติของน้องนิน่าและเพื่อนก็ชูป้ายข้อความข่มขืนเท่ากับประหารนะคะ
นี่คือคุณน้าของน้องนิน่านะคะพอเสร็จพิธีเรียบร้อย
ทุกคนก็บอกเลยว่าควรจะต้องลงโทษบังหมัดผู้ต้องหาสูงสุดด้วยการประหารชีวิตค่ะ
คือในช่วงเวลาที่มีพิธีชาปนกิจศพน้องนิน่าเนี่ย
ในช่วงเวลาเดียวกันเราให้ท่านเห็นภาพไปพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้

คือตัวบังหมัดเนี่ยตอนนี้ถูกคุมตัวดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
แต่ว่า ภรรยาแล้วก็ลูกของบังหมัดตอนนี้ต้องไปอยู่ที่อื่นนะฮะ
ถ้าพูดตรงก็คือก็ด้วยการรับเคราะห์จากผลกรรมที่บังหมัดทำไว้นะฮะ

ภรรยาบอกว่าก็ทนรับความกดดันจากข่าวคราวต่างที่เกิดขึ้นไม่ไหวเหมือนกัน

ที่น่าสงสารก็คือแม่ของบังหมัด ที่เป็นอัลไซเมอร์ยังต้องอยู่ที่นี่นะ

ฝากเพื่อนบ้านเอาไว้แต่ว่าล็อกโซ่คล้องกุญแจไม่ให้ออกไปไหนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
คือที่งานชาปนกิจศพของน้องนิน่านะครับวันนี้ญาติญาตินะฮะ

นำแผ่นข้อความเขียนข่มขืนเท่ากับประหารมาชู
ตะโกนสาบแช่งคนที่ก่อเหตุทำร้ายน้องนิน่าจนเสียชีวิต
เดี๋ยวฟังน้าสาวของน้องนิน่านะครับ
มีทางให้อภัยค่ะประหารอย่างเดียว
น้องนี่น่ะไม่ต้องห่วงทางนี้แล้วนะคะ
ทุกคนจะช่วยกันไม่ให้น้องนิน่าเสียไปฟรี
เราจะช่วยกันผลักดันให้มีการประหาร

จะได้ไม่เป็นบทเรียนกับทุกคนนะคะน้อง

คนเราต้องชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตถูกไหม

คนด้านหลังคนด้านหลังเนี่ยพี่ที่เสียใจอยู่
มันโหดเกินไปหนูรับไม่ได้

ตำรวจคุมตัวบังหมัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ

ฮะ โอ้โหครอบครัวญาติพี่น้องชาวบ้านมากันเต็มเนี่ยฮะ
หลายคนก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวฟังที่เขาสะท้อนมาในวันนี้นะฮะ
เสีย

ก็แล้วแต่ความล่าเริงของน้องจะอยู่ในใจพี่ตลอด

ทำกับน้องเรา มันโกรธแค้นขนาดไหน

มันเจ็บมันแน่นอยู่ในอก
ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดกับเขาแล้ว

ก็คือประหารนะครับถ้า

ปลาฆ่าข่มขืนเนี่ยประหารนะครับ

เพราะคนด้านในเขารออยู่
ส่วนคุณพ่อน้องนิน่าวันนี้บอกกับเรานะครับ
ที่มีกระแสข่าวว่าเอ๊ะผู้ต้องหาอาจจะได้ประกันตัวในชั้นศาลหรือเปล่าเนี่ย
ทางคุณพ่อบอกว่าทางญาติญาติทางครอบครัวน้องนิน่า
ไม่อยากให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวนะฮะ
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าทางคดีนะคะ
คือวันนี้เนี่ยค่ะพลตำรวจรีทิวธวัฒน์นครศรี
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า
ก็ไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนิน่า
แล้วก็ให้คำมั่นกับครอบครัวว่าคดีนี้

ก่อเหตุอย่างโหดร้ายทารุณมีพฤติการโหดเยี่ยม
ตอนสอบปากคำก็มีสีหน้านิ่งเฉย
แล้วพฤติกรรมของการก่อเหตุ
คนร้ายเนี่ยเล่าให้ตำรวจฟังหน้านิ่งเหมือนกับไม่รู้สึกผิดด้วยซ้ำ
แล้วการเก็บพยานหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ

ยืนยันว่าหลักฐานแน่นหนาพอ
ที่จะขอให้ศาลพิจารณาโทษสูงสุดกับคนร้าย
ขอให้ครอบครัวของน้องนิน่าสบายใจได้
ว่าคนร้ายจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมค่ะ
การที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าศาลท่านจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณาลงโทษอย่างสูงสุด ในขณะสอบปากคำผมและท่านรองผู้การยังถามเขาว่า ทำไมในเมื่อคุณกระทำต่อ ผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยคุณจะต้องฆ่าด้วยล่ะ ทำไมล่ะ ก็เพื่อปกปิดความผิดนะฮะ อันนี้คือการการกระทำความผิดที่อยู่ในกมลสันดาน
ของคนที่พยายามจะปกปิดตัวเองโดยที่ไม่คิดถึงคนอื่น
และคุณผู้ชมคะโอ้โหประเด็นนี้
คือพลตำรวจรีทิวธวัฒน์บอกว่า
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
คาดว่าบังหมัดอาจจะมีการก่อเหตุ
คดีลักษณะเดียวกันอีกหลายจังหวัดค่ะ
น่าจะเคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ถ้ามีผู้เสียหายรายไหน
ดูข่าวจำหน้าบังหมัดได้
แล้วเคยถูกก่อเหตุในลักษณะนี้
ไม่ว่าจะเป็นการอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าข่มขืนเนี่ยนะคะ
แจ้งตำรวจค่ะให้ไปแจ้งตำรวจนะคะ